ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย

สวัสดีครับวาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
วันนี้เรามีแฟรนไชส์กล้วยทอดติดดาว

โอกาสที่คุณจะมีอาชีพสร้างรายได้แบบฟรี
มาถึงแล้วติดตามกันให้ดี
แต่ตอนนี้ขอพูดถึงวาระแห่งชาติกันก่อน
ใช่แล้วล่ะครับกับเรื่องของแพงทั้งแผ่นดิน
เรียกว่าสาหัสกันไปทั่วพื้นที่เลยใช่ไหมล่ะครับ
เช่นเดียวกับร้านหมูกระทะน้องใหม่

ที่เปิดมาปั๊บก็เจอรับน้องหนักเลยล่ะครับ
ทั้งโอมิครอนเอ่ยหมูแพงไก่แพงไข่แพงแก๊สแพง
โอ้โหแพงมันทุกอย่างแต่เขาก็ยังอยู่ได้
วันนี้เฮียป้องและน้องจ๊ะเลยต้องมาที่นี่
เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์เจ้าของร้าน
ว่าเขามีวิธีการรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร
ว่าแต่นี่มันร้านหมูกระทะจริงๆใช่ไหมล่ะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียบอกว่ามาร้านหมูกระทะ อืม

ทั้งบรรยากาศทั้งอาหารทุกอย่าง

ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการ เศรษฐี ป้ายแดง เศรษฐีป้ายแดง

กระซิบมาแล้วเจ้าของคือคุณบูม

โห โด่งดัง ในโลกโซเชียลเลยแหละหนูว่าติดเน็ต ไอดอล
ตามเขาเลยเขาเมาแล้วเขาอุ้มน้องหมา

ลุย คุณผู้ชมครับ

สดีครับ

เทยกะทะ

ทะหรือเธอกับกระทะ
เทยก็คือหมูกะก็คือกะและกะทะก็คือหมา
แต่ก็สามารถมีความหมายว่าเทยกระทะได้ด้วย

อะไรอะไรก็แพงหมูก็ แพง แพงพี่ป้อง
ลามไปถึงไก่หมูปลาผักทุกอย่างแล้ว

แล้วยิ่งเป็นช่วงโควิดด้วย ทำไงดีอะ ครับ
คือตอนนี้ล่าสุดเลยมีฟาร์มจระเข้ติดต่อหนูมา

เรื่องจริง ติดต่อมาบอกว่าอยากได้เนื้อจระเข้ไหมน้องบูม จริงปะเนี่ย
กิโลละเจ็ดสิบบาทตอนนี้

ถูก ถูกจระเข้ถูกกว่า หมูแล้วถูกเลยจระเข้ถูกกว่าหมู
แต่หนูว่ายังไม่ลองนะแต่หนูแค่แค่เอ๊ะหรือว่า

ตอนแรกหนูคิดว่ามันน่าจะจบที่ซีซั่นนั้นแล้ว

แล้วเสร็จปุ๊บพอมาซีซั่นเนี้ยด้วยความที่หนูเพิ่งเปิดพี่ป้อง
หนูเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลย
พี่บูมเพิ่งเปิดนี่เปิดได้กี่เดือนคะ สาม

พอเปิดมาแล้วบอกเห็นเจอเจอหมูโลละเกือบสองร้อย

แล้วปัญหาลามไปถึงน้องๆพนักงาน
วันที่ก่อนจะเปิดร้านเนี่ยบูมให้เด็กมาตรวจโควิดทุกคน

แล้วพี่บูมเขาจะทิ้งเราเหมือนร้านเก่าไหม

แล้วถ้าสมมติเขาทิ้งเราเหมือนร้านเก่าอะ

ค่าหอก็จะมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วหนูได้ยินแล้วหนูก็ร้องไห้ ตอน นั้นอะ หนูอะทำไงดีอะ เจอ ปัญหาด้วย
คิดว่าเราจะพยุงร้านไปได้นานแค่ไหน ครับใจคิดว่า
เอาอย่างนี้ไหมพี่ปูมลงขายสวนข้างหน้าไปก่อน
แล้วก็ด้วยความที่เราไม่เคยเป็นเจ้านายคนแต่พอ

คือบูมเข้าใจเลยว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่เขา

เขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแย่ค่ะแย่ เห็นบ่นอย่าง

ข้างหน้าไปก่อน ทำไมต้องทำอะไรเอาแบบ

จริงอย่างที่น้องจ๊ะว่าเลยแหละครับคุณผู้ชม

มีคนพูดถึงในโซเชียลในชั่วข้ามคืน
เพราะเจ้าหมาคู่ใจคู่บุญเจ้าหมูกระทะตัวนี้นี่แหละครับ

จุดเริ่มต้นมาจากน้องน้องทะ

สอยมาจากร้านหมูกระทะครับพี่ป้อง
มันอารมณ์เหมือนแบบเราสอยผู้ชายอารมณ์เดียวกันไหม?

ถ้าสมมุติเอาเอากระทะกลับน่าจะมือพองแล้วอยู่โรงพยาบาล

ก็คือวันที่หนูไปกินหมูกระทะพี่ป้องมันเป็นวันที่โควิดมา

เราก็เครียดว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรต่อดีวะอะไรเงี้ย
หลักของเราคือดูแลนักแสดงล้วนเลย

ตอนนั้นนะครับวันนั้นที่ไปกินหมูกระทะก็คือเป็นวันที่แบบว่า
อุ้ยฉันอยากกินฉันอยากจะเมาฉันอยากจะ
เต็มที่นิด นึง เครียดจาก งาน เต็ม ที่นิดนึง
หนูอะเหมือนถามนะก่อนที่ภาพจะตัดไป
ถนนชิเจ้อะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเราก็แบบอะภาพตัดไปละแล้วทีเนี้ยต้นตื่นมาแล้วหนูเจอหมาหนูคิดว่าเพื่อนแกล้งคือหนูไม่ใช่
คนกลุ่มคนดี ถ้าเวลาใครเมาอย่างเงี้ย ก็จะถ่ายคลิปอู้มันถ่ายจริงๆ มันถ่ายตั้งแต่หนูแบบอุ้มขึ้น

ว่ามึงทำอะไรเมื่อคืนเนี่ย อะไรอะ ดูดิ อันนี้คืออะไร ฮะ ฮะ อะไรวะ เอามา มึงไง เอามาจากไหนอะ บ้ากูจะเอามาทำไมแล้วตอนนั้นน่ะเหม็น ร้านหมูกระทะ

อ้าวหลักฐานมัดตัวเลยนะครับเหตุเกิดจากความเหมื
กลายเป็นไวรัลดังทั่วบ้านทั่วเมือง
ดูทั้งน้องหมาเอ็นดูทั้งคนนะครับเนี่ย

เพราะเราไม่รู้ว่าเขามีเจ้าของจริง อ่าเอามา
แต่สุดท้ายยังไงไปคืนแล้วก็ยังไงต่อ
ตอนนั้นน่ะด้วยความที่หนูไม่เคยเลี้ยงหมาเลยพี่ป้อง

แต่เราก็สงสารมันทีเนี้ยพอเริ่มสงสารมัน

คนเมา สงสารหมา ค่ะแล้วก็กลัวว่า จะเลี้ยงน้องไม่ดี

เขาไม่เคยมีบ้านเขาไม่เคยได้กินของดี

กลายเป็นว่าดังทั้งคนทั้งหมา
คือตอนนั้นคนติดตามหนูขึ้นมาเป็นแสนเลย
แล้วตอนนั้นเราใช้คำว่าคลิปหนูอะมันเป็นไวรัล
ที่ช่วงนั้นคนกำลังเครียดพี่ป้อง

ได้ ยิ้ม ได้มีความ สุข ได้ยิ้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มีความสุข

เฮ้ยเราจากคนที่ไม่เคยเลี้ยงหมาเลย

สี่ตัว คืออีชาดำ จะแสบ อีนี่คือ ชาดำ นะ ชาดำ นี่ตัว นี้
มือนเป๊ปซี่เลย ซน มากเป๊ป ซี่คือ แล้วที่มันซนยังไงอะซนยังไงเลยก่อน

เหมือนน้ำตกเอราวัณ แค่น้องเป๊ปซี่ฉี่รถที่นอนเขาก็โด่งดังอีกเฮีย เอาจริงๆนะคลิปเป๊ปซี่อะ สามสิบล้านวิว โอ้โห

ตอนแรกที่บุมเอามาก็คือแปปซี่เนี่ยเป็นหมาขอทาน
โดนบังคับคาบขันตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มพี่ป้อง
มันเริ่มดื้อทีเนี้ยพอเริ่มดื้ออะหนูก็เลย
โอเคตัดสินใจแล้วว่าจะเลี้ยงเอง
เพราะหนูกลัวเอาไปให้คนอื่นแล้วกลัวเขาตี ตีแบบซี่นิสัยไม่ดี

เอาจริงก็เป็นเน็ตไอดอลที่เป็นสายบุญ
แต่เรื่องทำบุญอื่นเขาก็ทำอยู่ตลอด
ที่บูมช่วยจริงจังเลยก็มีแค่มูลนิธิเดียว
เพราะว่าหนึ่งคือเราอะบูมเจอมาหลายรูปแบบพี่ป
เจอมาในรูปแบบมิจฉาชีพก็มี

บูมขอไม่รับบริจาคเลยใดๆทั้งสิ้น
บูมขอเป็นถ้าใครอยากสนับสนุนบูมอะ
ขอเป็นซื้อสินค้าที่เขาจ้างบูมรีวิวดีกว่า

เฉลี่ยไปช่วยหมาแมวจรจัดเอง
เพราะความใจบุญและความขี้เล่นของคุณบูม

ระหว่างน้องหมูกระทะกับคุณบูมออกมาให้เห็นอย่างไม่ขาดสาย
จนแฟนๆอดตามเม้นตามแซวกันไม่ได้

มีน้องใหม่เข้าบ้านอีกหลายตัว
ก็ยิ่งทำให้แฟนคลับรักเพิ่มไปอีก
ไม่ว่าจะจับน้องแต่งตัวมั่งละ
แอบทำภาพแกล้งน้องบ้าง
ช่างน่ารักจริงๆเลยล่ะครับ

ก็รู้กันเป็นผู้จัดการผู้จัดการ ใช่ครับ

คือต่างกันตั้งแต่หนูเป็นอ่าหนูดูแลนักแสดงใช่ไหม

เขาถามหนูว่าให้เลือกระหว่างหมากับดารา
มาเป็นเจ๊คนนึงเป็นพี่คนนึงเราเลยเลือก

โบวี่เริ่มไปทางทำบวช ถ้าบอกว่าถ้าถ้าไม่ไหวกลับมานะ คือเอางี้เป็นเป็น
ก็มีแต่คนมาเอาใจ เอาอย่างนั้นอย่างนี้นะ อ่าคือมีแต่คนมาเอาใจใช่มีแต่คนมาเอาใจ

ถ่ายรูปสามรูปได้ เงิน ก้อน ใหญ่ คือต้องบอกนะ ได้ ตังค์ อ่า

งั้นตอนนี้จ๊ะจะต้องเปลี่ยนแดนเซอร์ให้เป็นน้องหมา
เรียกว่าตั้งแต่เจอน้องหมูกระทะ
เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ได้ลองทำอีกหลากหลายอย่างจริงเลยนะครับ
นี่ถึงขั้นเปิดร้านหมูกระทะแล้วล่ะครับ
เป็นต้องปวดหัวกันทุกราย
ก็เพราะราคาที่แพงเอาแพงเอาอย่างคุณบูม
เขาก็โดนผลกระทบเช่นกันครับ
แต่สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เขามีไอเดียสวนกระแสหมูแพง
กับการเปิดขายมันถ้วยละห้าสิบสตางค์
ย้ำว่าห้าสิบสตางค์นี่แหละครับ
เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของก๋วยเตี๋ยวเรือของเมืองไทย
กับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเหาะจังหวัดเชียงราย
และน้องคนนี้ก็คือเจ้าของร้านแสนสวย
เขาบอกว่าไอเดียนี้เนี่ยครับเกิดมาจากเพื่อน
ที่ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
และก็ได้ตักเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวผักและลูกชิ้น
ไปวางไว้ในถ้วยใส่กากหมู
โดยบอกว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวถ้วยละห้าสิบสตางค์
แต่เชื่อหรือไม่ล่ะครับว่า
คลิปนี้เนี่ยปรากฏว่ากลายเป็นกระแสข่าวที่โด่งดัง
มียอดวิวกว่าเก้าล้านวิวเลยทีเดียว
โห อะไรจะเยอะขนาดนั้นเนี่ย
ซึ่งจุดนี้นี่เองล่ะครับ
ที่ทำให้น้องเขามองเห็นโอกาส
เลยลองเปิดขายมันแบบจริงจังซะเลย
ที่สำคัญสินค้าช่วงนี้เนี่ยแพงขึ้นหลายต่อหลายอย่าง
ก็เลยอยากจะช่วยลูกค้าเขาประหยัดเงินด้วยนั่นเองล่ะครับ
แม่น่ารักจริงๆ
ว่าแต่ผลตอบรับเป็นยังไง
ไหนขอฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยได้ไหมล่ะครับ
ชามดูลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงผลตอบรับมันจะดีหรือเปล่า
เรียกว่าร้านนี้เนี่ยครับสวนกระแสราคาหมูแพง
นถูกเพียงแค่ชามละห้าสิบสตางค์เท่านั้นจนแจ้งเกิดได้เพราะคลิปที่ถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็วสื่อต่างๆพากันให้ความสนใจซึ่งก็พาร้านดังไปด้วยถือเป็นไอเดียการโปรโมทร้านแบบฟรีๆไปในตัวสุดยอดไปเลยล่ะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเรือห้าสิบสตางค์ร้านนี้เขาจะเปิดขายทุกวันพุธในช่วง
เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเท่านั้นส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือชามปกติทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูและก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ขายทุกวันเหมือนเดิมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะช่วงหน้าเทยกระทะเขามีสิทธิพิเศษสำหรับแฟนเศรษฐีป้ายแดงรอมอบให้กับทุกคนที่ดูรายการเท่านั้น
มาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงนะ เดือนแรกขายดีขนาดไหน หนึ่งล้านห้าแสนบาท รวยรวย หมูกระทะร้านเคยกระทะร้านนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาอื้อหือไม่ธรรมดาแม่ความพิถีพิถันในการตกแต่งร้านและความน่ากินน่ากินของอาหารครับ
จริงจะบอกเลยครับว่าวัตถุดิบน้ำจิ้มคัดสูตรมาอย่างดี

ไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะไปชิมดีกว่า

โอ้โหว้าวต้องเรียกว่าว้าวว้าวหลายว้าวเลยวันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะว้าว
คะไหนชุดใหญ่คะ นี่ไงชุดใหญ่

สดเดี๋ยวหนูปิ้งต่อนะคะ

คุณบูมเขาเห็นว่าเฮียป้องเนี่ย
ต้องใช้กำลังเยอะเลยจัดมาให้แบบเต็มเหนียว
ไม่ได้ลำเอียงแต่อย่างใดเลยครับน้องจ๊ะ
ว่าแต่ต่างคนต่างชิม
ไม่มีใครสนใจใครเลยนะครับเนี่ย
สงสัยจะติดใจหมูหมัก
และกุ้งทะเลไซสยักษ์ของทางร้านอย่างแน่นอน
ยิ่งได้กินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด
ทั้งสองรสชาติของทางร้านด้วย
แล้วก็อุ้ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วล่ะครับ

ได้ค่ะ ค่ะ สองสู น้ำจิ้ม อันนี้เป็นน้ำจิ้มเนี่ย
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยบูมอะได้มาจากวงเล่า

บูมเคยลดสเปคจากมะนาวลูกละเจ็ดบูมไปใช้ลูกละสี่บาท

ก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรขายเอาหน้าไม่ได้ขายเอารวย

อันนี้ค่ะเป็นสูตรน้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ
เป็นสูตรที่ว่าบุ๋มอะไปได้มาจากแบบต่างจังหวัด
ซึ่งเป็นร้านที่บุ๋มอะชอบมาก พยายามไปแกะสูตรแล้วแกะไม่ได้
สรุปแล้วเขาก็ให้บูมไปเรียนเลยไปเรียนมาแล้วก็ได้ได้ตรงนี้มา
แต่ signature ของบูมคือบูมอะจะมีพริกกระเทียมมะนาวแยกมาอีก
มีผงปรุงรสต่างหากถ้าอยากกินรสไหนสามารถทำเองเลย ใช้คำว่าเราไม่ห่วงวัตถุดิบไม่ว่าของจะขึ้นขนาดไหนฉันให้เต็มที่เพราะว่าฉันไม่ได้ขายเอาเงินฉันขายเอาหน้า Hey!
อยากกระซิบลูกค้าให้รีบมาเพราะว่าร้านเนี้ยลูกค้าได้เปรียบเพราะว่า ค่อนข้างจะบ้านิดนึง ใช่

ที่หนูเปิดจริงๆอะพี่ป้องมันเปิดเพื่อแบบว่าเหมือนรวมเพื่อนนะพี่ดา
ไม่รู้จะไปไหนกันดี แล้วประเด็นคือร้านหมูกระทะเป็นร้านที่เราอะสามารถคุยกันได้ และพี่ป้องสังเกตว่าทำไมร้านหนูดูโต๊ะน้อย เพราะ จริง ๆร้าน บูมอะ ไม่ใช่อะพี่ป้องจริงๆร้านบูมสามารถได้ถึงหกสิบโต๊ะ เออ ทำไมฮะหมดงบ หมดเหรอ
แต่ว่าบูมตัดเหลือแค่ ยี่สิบห้า โต๊ะ
เพราะเวลาเรามากินหมูกระทะเราอยากจะสบายจริงๆ อ่า
เราไม่ได้อยากมาแล้วมานั่งเบียด เพราะ

ส่วนสองล้านกว่าบาทนี่นะฮะจริงตั้งได้อีกตั้งหลายโต๊ะเลย
แต่ไม่จ้ะเขาต้องการลูกค้าดื่มด่ำบรรยากาศแบบ

อ๋อภูทับเบิก แล้วเคยแบบว่าเพื่อนมาแล้วแบบเมาปาร์ตี้จนแบบมีเหตุการณ์เคยไหม
เคยสิแม่ตำรวจมาบ่อยมาก
เอาจริงนี่ฟังแล้วเหมือนแบบเหมือนเปิดเอาฮาจริง
คือจริงๆหนูอะตอนแรกหนูคิดว่าหนูเอาสนุกแต่ลงไปเยอะ
จนรู้สึกว่าเราต้องมีความจริงจังบ้างนะ
แต่สิ่งที่จริงจังเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับความจริงใจ

จริงบูมอะทำทำแบรนด์สินค้ามาขายก็ได้ไลฟ์สดแป๊บเดียวก็ได้แล้ว

บูมกล้า present ได้เต็มปากเต็มคำว่าหมูบูมสดจ
เอาจริงๆพี่บูมเนี่ยทำเองทุกขั้นตอนแล้วก็ดูแลเองทุกขั้นตอน

โดยสองพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงแบบนี้

ว่าทำไมลูกค้าถึงติดอกติดใจ

ที่ทำให้ร้านนี้พิเศษกว่าที่ไหนก็คือ
ที่นี่เนี่ยสามารถพาน้องหมา
มานั่งเล่นเดินเล่นในร้านด้วยได้นั่นเองล่ะครับ
แล้วเปิดร้านตอนแรกเดือนแรกเลยพี่

เยอะมากแต่มาไม่ได้กินกันเลย

คือด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ด้วยตอนแรก

นบาท รายจ่ายเท่าไหร่คะหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
คือเราไม่รู้เรื่องอะไรไง
ตอนแรกด้วยความที่เราไปดีลกันไว้เรียบร้อยพี่ป้อง
ค่าหมูอะค่าหมูวันหนึ่งอะหมื่น

เออทำไมผักมันแพงกว่าหมู แพงกว่าหมู ผัก เออไม่แพงกว่าหมู
แล้วพอเรามาดูจาก สองร้อย ที่เราไปดีลกันไว้อะ
ขึ้นมาโดยที่ไม่บอกเราเป็น

ขึ้นมาห้าสิบโดยการที่ไม่บอกเรา

ถึงแม้จะขายได้เป็นล้านแต่ก็ยังขาดทุน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญของคุณบูม
ในการทำมาหากินต่อไปนั่นเองล่ะครับ
แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ
คุณบูมเนี่ยครับเป็นคนชอบสร้างกระแสคนหนึ่งเลยนะครับ
คอนเทนต์ล่าสุดคนเข้าไปเม้นเยอะมาก

ร้อยล้าน รวยแล้วนี่เลิกไป

ถ้าถ้าสมมติไม่มีเงินกินก็สามารถกู้โดยตรงได้
ก็คือบริหารเพจตัวเองให้ด้วยความสนุกสนาน
เป็นตัวของตัว เอง อ่า แล้วเชื่อป่ะว่า โอ้คน
กดไลค์เยอะมาก แหม
หยอกกันขนาดนี้เกือบไปขายบ้านขายรถมากินหมูกระทะเลยนะครับเนี่ย
มันจะเป็น feel นี้บูมเป็นคนที่ไม่อยากจะเครียด
เอ้ยหมูแพงแพงหรือว่าถ่ายรูปลูกค้าคนเยอะ พี่จ๋าเชื่อป่ะว่าร้าน แพง ค่ะ
วันไหนที่บุมลงลูกที่คนเยอะๆอะมากินอะ

เพราะคนคิดว่าต้องมาแล้วต่อคิว
เพราะเมื่อสองเดือนที่แล้วมันเป็นแบบนั้น
แต่เดือนนี้บอกเลยนะคะว่าโล่ง ค่ะโล่ง โล่ง มาเถอะ มาเถอะครับ เออ
และใครที่แบบว่าอยากมาแล้วแบบไม่อยากรอคิว

อยากจะให้มาลองกันสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะติดใจ
เพราะว่าคอนเทนต์ของบูมจริงๆอะเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เครียดอะพี่ป้อง
และบางทีเราลงรูปน้องหมากับรูปเรา
ใครกดไลค์เยอะกว่ากัน อ๋อลูกหมา
คนกดไลค์หมาหกหมื่นพอมาลงรูปบูมนี้อ้อสามสามหมื่นเลย
นี่เป็นแค่ตัวอย่างคอนเทนต์สนุกที่คุณบูมเขาชอบเล่นกับแฟนในเพจ

จนแฟนคลับประทับใจถึงขั้นตามมาอุดหนุนหมูกระทะอร่อยอร่อย
ถึงร้านกันหลายลายเลยล่ะครับ
เรื่องความอร่อยเชื่อว่าคงการันตีด้วยภาพ
แม่ก็ดูเฮียป้องน้องจ๊ะสิครับกินไม่หยุดเลย
เรียกว่าไม่มีวางตะเกียบกันเลยทีเดียว
แต่นอกจากความอร่อยเรื่องมูเตรู
คุณบูมเขาก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับ
โอ้โหน้องจ๊ะครับเรียกว่าถูกตัวแล้วถูกคนแล้ว
ศ ครับผมองค์นั้น พิเนตค่ะ แล้วก็องค์นั้นก็เป็นพระแม่ปักเย็นกีฬา

ก็คือจะแบบว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบว่าองค์ท่านจะดุหน่อยอะไรเงี้ย ค่ะ อ๋อ
แต่ก็คือเหมือนเอามาแบบว่าป้องกันภัย

เป็นนางกวัก

มีตั้งกี่มือนับสิ ห้า มีกี่มือคะ

และบูมอะก็ได้ช่วยเหลือหมาจรจัดเยอะมาก
โดยการที่บูมก็ได้แบ่งเงินไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวจรจัด

คือจริงๆไม่มีเงินก็ไม่ได้นะคะ
ต้องต้องมีเงินก่อนถึงจะ พูดตรงนี้ได้ครับ

ว่าเรื่องสายมูเนี่ยก็เป็นความเชื่อให้เราสบาย

สิ่งสำคัญก็คือความซื่อสัตย์กับลูกค้า นะครับ ค่ะ

มีอะไรจะฝากกับผู้ที่เริ่มทำธุรกิจ
ใครที่กำลังจะทำธุรกิจหรือทำธุรกิจอยู่แล้ว
สิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือการซื่อสัตย์ต่อลูกค้าค่ะ ค่ะ
บูมเนี่ยยึดคติประจำใจเลยซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ก็สู้ๆ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างที่บูมบอกอะค่ะ
ว่าถ้าสมมติเราให้ใจลูกค้าแน่นอนค่ะ

ให้โปรโมชั่นกับแฟนๆรายการด้วยค่ะ โอ้ค่ะ
และสำหรับโปรโมชั่นนะคะของรายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะ
ใครที่มาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ

หรือว่าถ่ายรูปจากทีวีมาก็ได้
แล้วบอกว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงเนี่ย ครับ
กินครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไปนะคะ จะแถมเป็นน้ำอัดลมบวกชุดหมูรวมค่ะ
ใครที่เข้ามาในร้านนะฮะบอกว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงไม่พอนะครับ
ต้องมีรูปถ่ายจาก ทีวีหรือ อะไรก็ได้อ่า รูปถ่ายจากทีวี
ว่าดูอยู่นะตอนนี้ตอนร้านหมูกระทะของคุณบูมนะ มาก็ได้ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
หมูกระทะชุดเริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่ะได้รับเลย
หมูนุ่ม หมูนุ่มและน้ำอัดลมฟรี โปรโมชั่นแน่นมากอย่างนี้ฝากร้านเลยค่ะพี่ค่ะ
ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านหมูกระทะเทยกระทะนะคะ
เป็นร้านหมูกระทะที่ใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ
หรือสัตว์เลี้ยงใดๆนะคะ สามารถนำเข้าร้านบูมได้หมดเลย

หกนะครับ น่ารักมากๆพี่บูมนี่น่ารักมากวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่บูมนะคะ ขอบคุณ มากครับพี่ ขอบคุณมากครับ อย่า
ลืมไปอุดหนุนพร้อมกับใช้สิทธิพิเศษกันนะครับ
กินของคาวไปแล้วมากินของหวานกันบ้าง
กับอีกหนึ่งร้านอร่อยที่อยากแนะนำย่านศาลเจ้าพ่อเสือกับร้านเจนี
เผือกหิมะขายดิบขายดีมานานกว่าสิบห้าปีแล้วล่ะครับ
บอกเลยว่าใครที่ได้ลองลิ้มชิมรสคุณจะได้พบกับกลิ่นหอมๆของเผือกทอดในน้ำมันที่ผสมกับใบเตยแบบเต็มคำ
แถมยังได้รสชาติความหวานละมุนแบบเต็มแท่งจากเกล็ดหิมะที่ทำจากน้ำตาลอีกด้วยล่ะครับ
ด้วยเอกลักษณ์แบบนี้นี่แหละครับที่ทำให้ร้านนี้เขาขายดิบขายดี
แต่เชื่อหรือไม่ล่ะครับว่าขายดีแค่ไหน
แต่เจ้าของร้านอย่างเจนีกลับแอบกระซิบบอกทีมงานว่า
ร้านมีปัญหาเก็บเงินไม่เคยอยู่
มีรายได้เข้ามาก็ไหลออกหมด

หรือเฉพาะการจัดร้านผิดหลักห่วงจุ้ย

เพราะวันนี้เราพาสินแสชัยมาช่วยแล้วล่ะครับ สวัสดีครับเจนี เห็นเจนีบอกผมว่าเก็บเงินไม่ค่อย

แม้กระทั่งเตาไฟเคาน์เตอร์นะฮะ
ที่เตรียมงานเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะเจนี่
อ้าวเฮ้ยหมายความว่ายังไง
หน้าร้านวางถูกหลักห่วงจุ้ยทุกอย่าง
แต่ก็ยังไม่ไหวเงินไหลออกหมด
แล้วอย่างนี้เป็นเพราะอะไรกันล่ะครับสินแส
สงสัยอะมันจะต้องมีปัญหาภายในร้านแล้วแหละ
ถ้างั้นขออนุญาตเข้าไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่า
ทีนี้ผมเข้ามาดูแล้วนะสำรวจแล้วนะ

สิ่งแรกโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเก็บเงินห้ามอยู่ใต้คาน
เพราะตามหลักห่วงจุ้ยเชื่อว่าจะมีภาระอันหนักอึ้ง
ถาโถมเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา
รวมถึงเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนั่นเองล่ะครับ
ได้ยินแบบนี้รีบย้ายด่วนครับ
ผิดอันที่สองคือตีจูเอี๊ยะเขาอยู่ใต้กระดาย
แล้วใต้ดินเนี่ยที่ตี่จูเอี๊ยะนั่งทับอยู่เนี่ยเป็นเดนน้ำทิ้งด้วย
เขาเรียกอัปมงคลไม่สามารถที่จะช่วยให้เจ้าบ้านรวยได้
สินแสบอกว่าไม่ใช่แค่ตีจูเอี๊ยะ
ใครที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านไม่ควรตั้งอยู่ใต้บันได
รวมถึงอยู่บนเส้นทางของท่อน้ำทิ้ง
ตามหลักห่วงจุ้ยเชื่อว่านอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ช่วยเจ้าบ้านแล้ว
ยังถือว่าจะเกิดเรื่องอัปมงคลอีกด้วยล่ะครับ
ทางที่ดีให้หลีกเลี่ยงหรือย้ายจากสิ่งเหล่านี้จะดีกว่านะครับ
ท่านผู้ชมครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ
รับรองเฮงปังรวย
ช่วงหน้าใครอยากมีอาชีพสร้างรายได้แบบฟรี
เรามีแฟรนไชส์กล้วยทอดติดดาวมาแจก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

ขน
อะไรเอ่ยกินได้ทุกที่กินได้ทุกวัย
กล้วยทอด
มอะไรเอ่ยทำก็ง่ายทำได้ทุกฤดูกาล

นมอะไรเอ่ยลงทุนน้อยกำไรงาม

แล้วถ้าพูดถึงกล้วยทอดที่กินแล้วติดใจก็ต้อง

ที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้คน

ก็ต้องร้านกล้วยทอดติดดาวนี่แหละครับ

เลยจะพาไปพบกับเจ้าของธุรกิจกล้วยทอดติดดาว

ให้ดังปังปังปังกันครับ
สวัสดีค่ะ คุณนัทใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ

สาขาของร้านกล้วยทอดติดดาวของเราเนี่ย

เยอะมากแล้วอย่างนี้แอบกระซิบนิดนึงว่า
รายได้ต่อปีอย่างนี้ค่ะประมาณเท่าไหร่คะ

ที่ทำให้คุณนัทตัดสินใจมาขายกล้วยทอด
ค่ะ คือนัทเป็นคนชอบเดินทางเนาะ

เราจะเจอร้านกล้วยทอด พอเราอะทานเรื่อยๆใช่ไหมคะมันจะมีร้านที่อร่อย แล้วก็ร้านที่อมน้ำมัน ค่ะ

แล้วก็แป้งก็ไม่กรอบเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นว่าคุณนัทตัดสินใจว่าถ้าฉันทำเองฉันจะทำให้มันอร่อย

คือพอเราอะจะเปิดกล้วยทอดใช่ไหมคะเราก็หาสูตรเลย
หาข้อมูลหาความรู้เกี่ยวกับการทอดกล้วยกับการผสมแป้งกล้วยทอด
สูตรแป้งกว่าจะได้มาเนี่ย เราทดลองถึงสองปีอะค่ะ
จนตอนไหนที่ตัดสินใจว่าเนี่ยแหละได้แล้วสูตรนี้ฉันขายได้

ชาติไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนละความกรอบอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ละ
กว่าจะมาเป็นกล้วยทอดติดดาวได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเนี่ย
แป้งทุกยี่ห้อน้ำมันทุกแบรนด์
คุณนัทเขากว้านซื้อมาทดลองผสมนู่นใส่นี่มาหมดแล้วล่ะครับ
จนสุดท้ายก็ได้ส่วนผสมและวัตถุดิบเฉพาะที่ลงตัว
แถมยังทำได้ง่ายๆขายดีมีกำไรกันทั่วหน้าแน่นอนครับ
ตอนแรกที่ตัดสินใจเปิดร้านใช้เงินลงทุนเท่าไหร่
เราก็เลยเป็นคนยุธยาค่ะนะเป็นคนยุธยาค่ะ
แล้วทีนี้เข้าตัวเมืองจะต้องผ่านเจดีนักเลง

ด้วยความที่เราแบบไม่ได้แบบคิดอะไรซับซ้อน

คือรถผ่านค่ะแต่ว่ารถจอดยาว

ใช่มันจอดยากเพราะว่ามันติดไฟแดง

แต่พอทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด
เราก็ต้องปรับใหม่ก็จ้างพนักงานมาเดิน

แล้วหลังจากที่ปรับการขายแบบนี้ค่ะขายดีขึ้นไหมคะ?

ใช่ค่ะวันละห้าร้อยถุงเลย
วันละห้าร้อยถุงจากเมื่อก่อนขายได้
ถุงยี่สิบถุงเองเพราะรถจ้อดได้น้อยโอย
พอทำในส่วนนี้ได้เราก็เลย ขายแฟรนไชส์ อืม
ตอนนี้ใบตองสนใจแฟนชายมาก
แต่ก่อนจะสนใจเนี่ยเราต้องมีความรู้ในการทอดกล้วยก่อน
เพราะฉะนั้นใบตองขออนุญาตให้คุณนัทสอนทอดกล้วยก่อน

ใบตองอยากทอดกล้วยแล้วค่ะ
ใครอยากสร้างอาชีพเสริมรายได้กล้วยทอดติดดาว
เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ
และในวันนี้น้องใบตองเขาก็ไม่พลาด
เลยอยากจะขอลองฝึกวิชาทอดกล้วยไว้สักหน่อย
เพื่อในอนาคตจะได้มาเปิดร้านกับเขาบ้างนั่นเองล่ะครับ
งั้นมาเริ่มเลยขั้นตอนแรกก็คือกล้วย
แล้วอย่างร้านกล้วยทอดติดดาวเราจะใช้กล้วยสายพันธุ์อะไร
ลิอ่องค่ะหลักๆเลย อ๋อจะใช้กล้วยมะลิอ่อง
เพราะว่าเขาจะหวานละมุนหวานแบบผู้ดีอะค่ะ
สูตรแป้งเริ่มจากยังไงคะอันนี้คือแป้งสูตรกล้วยทอด
ติจะเป็นถุงซีลหนึ่งกิโล

แล้วทางสาขาก็จะมาเทใส่ภาชนะ
ใช่เทไปเลยเพื่อสะดวกต่อการปรุงแป้งผสมแป้ง

ได้ ก็คือใส่นี่แป้งสาม
ตวง ก็คือ เต็มเลยใช่ไหมคะ ใช่ ตักให้เต็มๆนะคะ
น้ำ เท่าไหร่นะคะ ใช่ค่ะ สามร้อยยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ ก็คือคนเลยไหมคะ ใช่ค่ะคนเลย

ต้องบอกว่าแป้งสูตรพิเศษนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้กล้วยทอดติดดาวไม่เหมือนใคร
ซึ่งส่วนผสมหลักๆก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแป้ง

แต่จะผสมกันในสัดส่วนตามสูตรเฉพาะของทางร้าน
ซึ่งคุณนัทขอเก็บไว้เป็นความลับนั่นเองล่ะครับ
ที่สำคัญแป้งนี้เนี่ยสามารถเอาไปทอดได้กับทุกอย่าง
เผือกมันฟักทองรวมถึงผักด้วยล่ะครับ
ว่าแต่คนแป้งได้ที่แล้วทำอะไรต่อล่ะครับเนี่ย
คือเราต้องคนแป้งให้ได้ที่ก่อนแล้วค่อยใส่งานะคะ

เพราะว่าจะทำให้ผสมได้ยากขึ้น
อะเรียบร้อยคุณนัทค่ะอันนี้คือพร้อมไหมคะพร้อมทอดไหมคะ

หลังจากนั้นก็คือ เอากล้วยลงเหรอคะเอากล้วย
ค่ะเวลาใส่กล้วยเราไปใส่อย่างนี้นะคะเราไม่คนนะคะเลยค่ะ

เราจะมีตัววัดความ ร้อนค่ะ ค่ะ

เคค่ะ เร็วเดี๋ยวต้องปิดเตาเร็ว ก็คือคีบไปทีละอันอย่างเงี้ย อย่างนี้ได้ไหม ใช่ค่อยๆคีบค่ะ

โดยปกติแล้วอะค่ะ เวลาหย่อนใช่ไหมคะ

ใช่ไม่ให้กล้วยเขาแบบลงไปทับกันใต้กระทะ
เขามีเทคนิคเคล็ดลับวิธีการทำหมดแล้ว
สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองทำอาหารไม่เป็น

เห็นไหมล่ะครับว่าทำไม่ยากเลย

เพราะคุณนัทเขาเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมให้หมดแล้วล่ะครับ
มาทอดหน้าร้านพร้อมเสิร์ฟขายเหมือนน้องใบตองได้เลยครับ

พี่นัทค่ะในเศรษฐกิจแบบนี้เนาะพี่นัทเองเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆในยุคโควิดแบบนี้นะคะ
อยากให้พี่นัทให้กำลังใจสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังแบบเจอวิกฤตหน่อยค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็ต้องสู้อะค่ะแล้วก็มองหาโอกาสค่ะ
จะเล็กจะใหญ่ก็ได้ที่เรามองว่ามันจะทำให้เราสามารถต่อสู้ในเศรษฐกิจในยุคนี้ได้ด้วยนะคะ
แล้วเรานัทก็เชื่อว่ามันจะทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ
ตอนนี้ทุกคนต้องการกำลังใจแล้วพี่นัทไม่ได้ให้กำลังใจจากคำพูดอย่างเดียว
วันนี้พี่นัทขอส่งมอบกำลังใจดีๆสู่คุณผู้ชมด้วยการมาแจกแฟรนไชส์ฟรีไปเลยหนึ่งรางวัล
โอ้โหเสียงดังมาก ยังไงคะพี่นัทขอกติกาหน่อยสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้บอกเลยว่าคุณมีสิทธิ์ทุกๆคน
กติกามีอยู่ว่า คือเพียงเข้าไปที่ Facebook ไทยรัฐนะคะเราก็พิมพ์ข้อความว่ากล้วยทอดติดดาวจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรค่ะ

กติกากันอีกสักทีเพียงเข้าไปที่เพจเฟซบุ๊คของไทยรัฐ
จากนั้นคลิกเข้าไปที่กิจกรรมนี้
แล้วพิมพ์ข้อความใต้โพสต์นี้ว่า
กล้วยทอดติดดาวจะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นยังไง

ในรายการเศรษฐีป้ายแดงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้
ผู้ที่มีข้อความโดนใจคุณนัทที่สุด
รับแฟรนไชส์ฟรีหนึ่งรางวัล
มูลค่า สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทไปเลยครับ

แล้วก็สอนเรื่องของการ ขายด้วย ขอบคุณพี่นัทมากจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วย ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามกันมายังไงอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกัน

กรอบอร่อยไม่อมน้ำมันกล้วยทอดติดดาวกินแล้วติดใจ
บูมคิดอยู่ในใจเสมอว่าบูมจะทำอะไรดีที่ไม่ได้เป็นการหลอกผู้บริโภค อ่า
จ๊ะเนี่ยบอกเลิกนะไอ้ที่หลอกหลอกคนเขาไว้ เออนั่นน่ะ

เฮียเนี่ยพี่บุ๋มต้องบอกเขานะให้เลิกหลอกผู้หญิงสักที
จริงแล้วอะเขาต้องเลิกได้แล้วนิสัย

พอรู้วีรกรรมอยู่ มาอำกันหน้ากล้องอยู่แล้ว